ที่กาญจนบุรีนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
คนร้ายเนี่ยยิงสามนัดนะฮะใส่ผู้ตายนะครับแล้วก็หลบหนีไป
คือคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าใจเย็นมาก
คือพอยิงเสร็จก็กลับไปเดินขึ้นรถอย่างใจเย็นแล้วก็หลบหนีไปเลย
ผู้ตายชาวบ้านบอกว่าเป็นชายที่สติไม่สมประกอบนะฮะอ่า
แต่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ไปฆ่าเขาไม่ได้ไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะครับพบ
ว่าผู้ถูกยิงเสียชีวิตศพอยู่บนถนนแสงชูโต
ในพื้นที่บ้านหนองเสือหมู่สี่ตำบลวังสาลาอำเภอท่าม่วง
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับสาราที่พักผู้โดยสารอยู่ตรงข้ามร้านสะดวกซื้อ
สาขาบ้านหนองเสือนะฮะจากการตรวจสอบเนี่ย
พบว่าผู้ตายชื่อนายเอกนรงเรืองเมฆอายุสามสิบสี่ปี
เป็นคนเร่ร่อนอยู่แถวนี้แหละชาวบ้านบอกว่าสติไม่ค่อยสมประกอบ
ก็เนี่ยฮะเสียชีวิตอยู่ลักษณะแบบนี้ ตามร่างกายมีรอยสักอยู่เต็มตัวนะครับ
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดสิบเอ็ดมมเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัด
กระสุนทะลุออกด้านหลังเลยแล้วก็ที่หน้าท้องอีกหนึ่งนัด
ตรงนี้กระสุนฝังในอยู่ตรงสีข้างด้านขวา
อีกนัดหนึ่งกระสุนเข้าที่หัวไหล่ด้านซ้ายนะครับรวมแล้วสามนัด
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถยนต์คันหนึ่งขับมาจอดอยู่ในมุมมืด
ข้างร้านสะดวกซื้อแล้วมีผู้ชายคนนึงเดินลงมาจากรถ
จังหวะนั้นนายเอกนรงค์ผู้ตายออกมาจากสาราที่พักผู้โดยสาร
เดินข้ามถนนไปที่หน้าร้านสะดวกซื้อ แล้วก็หายเข้าไปที่ซอยข้างร้าน
ที่มีผู้ชายขับรถมาจอดอยู่นั่นแหละ สักพักหนึ่งผู้ตายก็เดินออกมาจากซอย
เดินกลับมาที่สาราที่พักผู้โดยสาร แล้วผู้ชายคนนั้นที่เป็นคนร้าย
ก็เดินตามมามาถึงก็ชักปืนยิงใส่สามนัดก่อนจะเดินกลับไปขึ้นรถที่จอดอยู่ที่ซอยข้างร้านสะดวกซื้อ
อย่างใจเย็น แล้วก็ขับหลบหนีไป ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี ก็จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงต้องไปฆ่าเขาอย่างนี้
แต่แถวนั้นก็น่าจะมีกล้องวงจรปิดนะหน้าร้านสะดวกซื้อคงหาไม่ยาก นะคะ